ส่วนผลงานของชนะทิพย์สงกระสินครับนัดที่หก
ต่อศูนย์ ชนาทิพย์ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
ลงเล่นเต็มเกมเหมือนเดิมแล้วก็จ่ายบอลเข้าเป้านะครับ
ถึง แปดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากสุดเป็นอันดับหนึ่งของเกม
ที่จังหวะสปรินต์นะครับ สปีดวิ่งไปหาบอลที่ใช้ความเร็วมากถึง ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ

หลังจากนี้นะครับชนะทิพย์ก็ดูแล้วเริ่มจะมีความมั่นใจขึ้นเรื่อย
แล้วก็บอกว่ารู้สึกดีที่มีส่วนช่วยทีมคว้าชัยชนะได้ครับ
นี่เป็นเกมที่ที่ยากเหมือนกันเพราะว่า นาโกย่าเขาก็มาเขาเรียกว่าอะไร
เขาเป็นทีมที่ต่อบอลค่อนข้างดีครับ แล้วก็แต่พวกเราก็เหมือนมีความอดทน
แล้วก็จนเราได้หนึ่งประตูแรกมา แล้วก็ได้ประตูที่สอง แล้วก็ได้ประตูที่สาม
ซึ่งทำให้รู้สึกว่า วันนี้พวกเรา รวมถึงโค้ชแล้วก็แฟนบอลเนี่ย
เหมือนช่วยกันทำงานหนักมากๆจนเราได้สามแต้มในบ้าน
แล้วมันเป็นสามแต้มที่คุ้มค่าคุ้มกับการที่ วันนี้พวกเราช่วยกันวิ่ง